เอาล่ะมากันที่ข่าวแรกเลยค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
ทัพศิลปินดาราค่ะตบเท้าเข้าร่วมรับรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบหก
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ารางวัลในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย
มีการกระจายรางวัลทั้งภาพยนตร์ในกระแสแล้วก็ภาพยนตร์นอกกระแสด้วยค่ะ
อย่างภาพยนตร์นอกกระแสเรื่องดาวคนองนะคะก็เป็น big winner ค่ะ
คว้ารางวัลใหญ่ของเวทีเลยทั้งภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี
ผู้กำกับภาพยนตร์แห่งปีได้แก่อโนชาสุวิชากรพงศ์
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้กำกับยอดเยี่ยมนะคะ
เป็นผู้หญิงคนแรกของเวทีสุพรรณหงษ์ด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะดาวคนองยังมีรางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยม
ได้ไปครองอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนังนอกกระแสคุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่นัก
ขณะเดียวกันที่แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว
ก็ส่งให้คู่พระนางทั้งมิวนิษฐาและเต๋อฉันทวิทย์ค่ะ
คว้ารางวัลนักแสดงนำชายและหญิงไปครองได้สำเร็จค่ะ
ขณะเดียวกันที่นักแสดงสมทบชายนะคะ
ตกเป็นของน้อยกฤษดาหรือว่าน้อยวงพลูค่ะ

และนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือตายเพ็ญพัก
ก็คว้ารางวัลนักแสดงสมทบฝ่ายหญิงจากภาพยนตร์เรื่องปั๊มน้ำมันค่ะ

ก็ในการหาทุนในการเขียนบทตัดต่อ
แล้วก็จนเสร็จก็รวมทั้งหมดประมาณหกปี
มีคนเล็งเห็นว่าหนังสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ไร้คุณค่า
เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับมีกำลังใจจะทำต่อไป
เริ่มต้นเขียนบทกันมาด้วยกันสร้างตัวละครนี้มาด้วยกัน
แล้วก็ไปเวิร์คชอปการแสดงแล้วก็ได้มาเจอกับน้องมิวอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็ช่วยกันหาคาแรคเตอร์นี้ไปพร้อมกันนะครับ
แล้วก็ลงทุนแบบเปลี่ยนทำอะไรเยอะอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงหนึ่งในชีวิตที่เราจะไม่ลืม
ตกใจมากที่ได้เพราะว่าเหมือนแบบเป็นหนังเรื่องแรกด้วย
คือตอนทำเราตั้งใจอยู่แล้วแหละตั้งใจมากแล้วเราก็อยากจะให้เรื่องนี้ออกมาดี
การที่มิวได้มาเล่นหนังก็ทำให้แบบเรามีมุมมองหนังที่ลึกซึ้งขึ้นด้วยค่ะ
สุดยอดมากนะคะแต่ว่าที่กวาดไปมากที่สุดสี่สาขาบนเวทีสุพรรณหงษ์ค่ะ
ก็คือภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์เรื่องขุนพันธ์ค่ะ
จากรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม
ที่ตกไปเป็นของน้อยวงครูแล้วนะคะยังพ่วงรางวัลพิเศษ

ออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมและเทคนิคการสร้างภาพพิเศษยอดเยี่ยม
เรียกได้ว่ามีกี่รางวัลเหมาเรียบจ้า